โควิดสิบเก้าช่วงนี้นักเรียนหลายคนไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ
ก็เป็นภาระของคุณครูค่ะที่จะต้องหาอะไรมาให้นักเรียน
ได้สนใจการเรียน ถูกต้องให้รู้สึกว่าเออไม่ได้เจอหน้ากันแต่ฮะ
นี่ค่ะการเรียนการสอน อยากเรียนไหมอยากเรียนไหม อันนี้
คุณครูสอน นี่คุณครูเหรอคะไม่ได้รำแก้บนนะ ไม่ไม่ไม่
อ๋อใครเลยลูกอ่ารสนากับเจ้าง้อ
เงาะที่มีหน้าตาแบบนี้แวบกูเปลี่ยนร่างแล้วนะแวบแวบแวบแวบแวบแวบ

ถ้ากูไปเล่นที่โรงเรียนไม่ได้ต้องกูต้องเล่นที่บ้านลูกที่บ้าน

ดิฉันอยากเรียนกับคุณครูท่านนี้ดิฉันพูดเลย
ดิฉันอยากเรียนดิฉันชอบที่บอกว่าครูเปลี่ยนแล้วนะครูเปลี่ยนแล้วนะ
ช้คำว่าวับวับวับวับวับด้วยนะ

คุณครูวนิดาสายวงโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
วัดต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
สอนปห้าวิชาภาษาไทยไง
สอนวรรณคดีไทยเรื่องสังทองนะคะ
แล้วหัวละครเจ้าเงาะนางยักษ์นางรจนาที่มาครบเนี่ยมาจากไหน
บ้านของคุณครูเป็นโรงละครละครชาตรี
เพราะฉะนั้นแล้วอุปกรณ์ครบ
และช่วงโควิดสิบเก้าคุณครูบอกเอ๊ะเห็นเด็กเวลาเรียนแล้วหลับกันจัง
จับกันดีคุณครูก็เลยปิ๊งไอเดีย
สอนแบบนี้จะได้เรียกความสนใจความสนใจของนักเรียนได้ดีเลย
ชื่นชมนะคะอิจฉาเด็กยุคนี้เลยนะ
ถ้าได้เรียนออนไลน์แบบนี้ดิฉันก็อยากเรียนคุณครูท่านนี้บ้างเหมือนกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ต้องต่อสู้กับโควิด สิบเก้านะคะใช่ค่ะ